ส่วนบอลหญิงครับก็เข้าชิงตามเป้าหมายนะครับ
โดยเจอแชมป์เก่าเวียดนามจากที่ผ่านเมียนมา
ก็ช่วยกันคว้าเหรียญทองมาได้นะครับเพิ่มอีกสามเหรียญนะครับอย่างเป็นทางการยูโดได้หนึ่งทองนะครับ
จากทางริซาโกนะครับก็คือ นักกีฬานะครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับ
กฎชกรวรศรีหะนะครับดีกรีเหรียญทองแดงเอเชียนเกมนะครับ
ที่อินโดนีเซียก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับทุ่มเอาชนะทางนักกีฬา
ประเภทต่อสู้น้ำหนัก สี่สิบห้า นะครับไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ
ในประเภทชายนิตินัยถ้ำแก้วมูลน้ำเงินนะครับวัยสิบเก้าแม้จะ

คว้าเหรียญทองแบบพลิกความคาดหมายเลย

เป็นการแข่งวิ่งสลับกับปั่นจักรยานนะครับ

ณัฐวุฒิศรีเนตรปาริยาสนเสมนะครับแล้วก็มีอาทิตย์โสดารวมถึงทางสิริวัลกุลชรินครับช่วยกันทำคะแนนเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะครับ ด้วยเวลาหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีหกสิบแปดวินาทีคว้าเหรียญทองเหนือสิงคโปร์ส่วนทองแดงเนี่ยเป็นของเจ้าภาพครับ
แชมป์เก่าสิบสามสมัยครับลงเล่นเกมที่สองพบกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมชนะไปสามเซตรวดนะครับ
แล้วก็เซตสุดท้ายของเราเนี่ยนะครับ
ที่เอาชนะไปเนี่ยก็สู้กันยาวแล้วนะครับสามสิบสี่ สามสิบสองครับ
การันตีการผ่านเข้าชิงแน่นอนโดยเกมสุดท้ายจะพบกับเวียดนามวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ครับ
ไปดูว่ายน้ำกันหน่อยครับว่ายน้ำเพียงขวัญปวโพตะโกครับ
เงือกสาวไทยแชมป์เก่าท่ากบสองร้อยเมตรจากซีเกมสองพันสิบเจ็ดที่มาเลเซีย
ปรากฏว่าทำได้ดีเกินคาดเลยครับหลังหายจากการบาดเจ็บ
มีเวลาฟิตซ้อมเพียงแค่หกเดือนไหว้แต่ขอบสระเป็นคนที่สองนะครับ
เวลาสองนาทีสามสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดวินาทีก็คว้าเหรียญเงินไปครองครับ
ส่วนเหรียญทองเป็นของชูคริสตี้เมมุนอีจากสิงคโปร์ว่ายน้ำ
ต้องยอมรับว่าช่วงนี้สิงคโปร์มาแรงจริงๆนะครับ
ส่วนทีมแม่น้ำสาวไทยก็ยังคว้ามาได้อีกหนึ่งเหรียญเงินนะครับ
ในประเภทฟรีสไตล์ผลัดสี่คูณสองร้อยหญิงครับ
ทีมไทยก็มีทางนัทธนันจันกระจ่างนะครับ
มีกรกาญจนาสะเพียรชัยมีฝนปลายแย้มฉลวนนะครับ
แล้วก็มีกระมวลชนกขวัญเมืองทำเวลารวมนะครับ
ดนาที สิบเอ็ดจุดแปดแปด วินาที

แป๊บเดียวเนี่ยจะแตะร้อยแล้วนะครับ

ทองอินโดที่สาม ยี่สิบเจ็ด ทองนะครับแล้วก็ที่หกเนี่ยเป็นไทยนะครับตอนนี้หลุดลงมาแล้วนะครับสิบหกเหรียญทองยี่สิบสองเหรียญเงินสามสิบเหรียญทองแดงประเมินเอาไว้เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหรียญทองนะครับ ที่สื่อประเมินไว้สรุปเหรียญนะครับแยกเป็นชนิดกีฬาของไทยนะครับ
ยูโดเนี่ยเมื่อวานเพิ่มมาได้อีกหนึ่งเหรียญทองทวิกีฬาอีกหนึ่งทองแล้วก็ปัญจักศรีรัตน์อีกหนึ่งทองครับ